หมายความว่าเราจะลาแล้วเราจะทิ้งทุกอย่างตรงนี้ไป
ประโยคสุดท้ายที่แม่พูดกับเราได้อะ คนดี
เขาบอกให้เป็นคนดีน่ะโอ้โฮ
ร้องไห้รับช็อกเลยนะทำ ทำไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเลย อืม
แล้วจังหวะที่คุณหมอเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็บอกทุกคนว่า
เป็นญาติหมดเลยใช่ไหมครับ จังหวะนั้นคือแบบ จังหวะนั้นคือแบบโอ้โห เออขึ้นประโยคมา
อืม ว่า รู้เลยอะ ว่า
คุณหมอจะพูดว่าอะไร แล้วพอคุณหมอบอกว่าใจเย็นๆนะครับคนไข้ อืม
คุณเป็นมะเร็ง แม่คือแบบนั่งอยู่บนเตียงลงนั่งอยู่บนเตียงโรงพยาบาลในห้อง
ในห้องอะ ตัวเงี้ยฟึบแล้วก็ร้องไห้ แล้วเรา สี่คนน่ะพี่น้องออก ก็แบบจับมือกันแล้วก็บอกว่า อื ม
เดี๋ยวก็หายแม่เดี๋ยวนี้หมอเก่งมากคราวที่แล้วยังหายเลย
เราก็ต้องเราก็ต้อง พยายาม ให้กำลังใจแม่ให้มาก ที่สุดอะไรเงี้ยครับ แล้ว ให้กำลังใจเขาด้วยอืมอืมอืมอืม
ก็คือด้วยความที่เราก็เป็นแบบนี้เราก็ พูดตลกไปบอกว่าแม่หนูมีเงิน เดี๋ยวหนูรักษาให้ อืมอืมอืม
ดีที่สุด อยู่กันอีกยาว คือแล้วเราก็ถาม timing กับหมอว่าแบบ อืมอืมอืมอืมอืม
อย่างเงี้ยเท่าไหร่ นานไหมอะไรเงี้ย อืม
ครับ หมอเขาบอกว่าห้าปี อืมซึ่งเยอะนะ
ปีซึ่งเยอะ ซึ่งก็ห้าปีจริงๆครับ
ช่วงเวลาที่เรานับถอยหลังแต่ละขั้นแต่ละตอนนะฮะครับ
มันจะทรมานก็ต่อเมื่อเวลาที่เราเห็นแม่เจ็บปวด
จากอาการข้างเคียงของคีโมของการฉายแสง
คือเขามีพลังใจที่ดี กำลังใจเขาเขาดีมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกเราก็พยายามจะแบบครับ อืม
พยายามจะทำให้เขามีความสุขที่สุด
ทำช่วง นาทีสุดท้ายช่วงชีวิตของเขาให้มีความสุขที่สุด
เขาอยากไปไหนเราพาเขาไป พาไปเที่ยว อืม อื
เขาอยากกินอะไรเราให้เขากิน
คือหลาย ๆ คนมักจะบอกว่าช่วงผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ย
ต้องดูแลควบคุมการ การกินอาหารการ กินนะ อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมอืม

เพราะว่าคืออย่าว่าแต่ทางแพทย์เลย
ทางไสยศาสตร์แล้วก็ไปถามมาแล้วว่าเป็นอะไรยังไง

เอาทุกทางก็มีคนบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันด้วย
หลายคนหลายหลายหมอดูบอกว่า เนี่ยจริงๆแล้วอะ ค่ะ
แม่อายุขัยอยู่ได้ถึงแค่หกสิบ

คือคุณแม่เสียตอน หกสิบ ผ่าน พอดี
ผ่านช่วงวันคือคุณแม่เกิดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม ครับ
คุณแม่พอผ่านวันเกิดปุ๊บสี่วันเนี่ย

คือมันจริงหมดเลยอะ อืม
อะไรมันยากที่สุดในระยะเวลาในการเตรียมตัว ห้า ปีครับ?
สิ่งที่ยากที่สุดคือการควบการควบคุมอารมณ์ตัวเองอะ
ให้แบบ ให้เราควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุมความรู้สึกตัวเอง
ไม่ให้เรา ร้องไห้ต่อหน้าเขา

เขาเป็นภาระให้เราอะไรเงี้ย โอ้

แล้วคือออฟว่าไม่เคยร้องไห้ ต่อหน้าแม่เลยนะอืม
จนช่วงที่แม่เข้าโรงพยาบาลอะ

ประโยคสุดท้ายที่แม่พูดกับเราได้อะ อืม

ครับ คนดี

เป็นประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับเรา

ที่ผ่านมาท่านรับรู้ ว่า
ว่าออฟดูแลท่านตลอดจนกระทั่งวาระสุดท้าย

เราทำเพื่อใครไง พอเราอืมอืม

พูดกับตัวเองมาตลอด
แล้วก็พี่พี่พี่ออฟเขารู้

ซึ่งออฟก็คิดมาตลอดนะว่าแบบออฟจะ

ออฟก็รู้ว่าตัวเองอะรักในสิ่งที่ตัวเองทำ
ตอนนี้มากออฟรักในการร้องเพลง อืม

หลังจากที่คุณแม่เสียปีหน้านะครับ อื

ครับ ออฟก็คิดว่าจะพักสักประมาณ

อะไรอื่นๆเติมไฟ ให้ตัวเอง อืม

เอาว่าการสูญเสียครั้งนี้มันทำให้ตัวออฟเองอะ

ยังไงทุกคนก็ต้องก็ต้อง ไป อืม อื

ยังส่งไลน์ออฟยังคุยกับเขา
ก่อนออกมาจากบ้านเอาก็บอกว่าแม่เอาไปทำงานก่อนนะ

เพราะว่าทุกวันในวันที่แม่ในวันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่
ตื่นเช้ามาก็ไปกอดเขาหอมเขาแล้วก็บอกว่าเออไปทำงานก่อนนะแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนี้ก็ยังก่อนออกจากบ้านก็บอกว่าแม่มาทำงานแล้วนะคะอะไร
กลับมาบ้านเอาก็กลับกลับมาบ้านแล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ย

ท้อใจกับการจากไปของ เขา อืม
เป็นเป็นกำลังใจ ในการคิดถึงดีกว่า
คุณได้อะไรจากจากจากคุณแม่บ้างครับ

คือแบบบางทีเราก็รู้สึกเศร้านะพี่แต่ว่าแบบ

คือบางทีเราก็เศร้านะแต่ว่า
ก็อย่างที่บอกถ้ามองมองขึ้นไปกว้างๆอะ
มันก็มีคนที่เขาเจอเรื่องราวที่เศร้าไม่ได้ต่างจากเรา
เราไม่ได้เป็นคนเดียวที่แบบเจอเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ย อืม
ออฟบอกว่าการสูญเสียครั้งนี้มันทำให้เราโตขึ้น

หมายถึงว่ารักที่จะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น

แล้วก็ เราเองก็ไม่มีห่วงด้วย
หมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวไหนก็ ก็ไม่ต้องห่วงอะเออเรา
เรารู้สึกว่าแบบเราไปไหนแม่ก็อยู่กับเราทุกที่อะ

ออกมาเอา